เรื่องของการทวงหนี้โหดกันหน่อย
คุณผู้ชมแต่ครั้งนี้เป็นหลวงพี่หลวงลุงหลวงน้าเนี่ยนะฮะ
พระนี่แหละครับไปทวงหนี้ศรีกาอยู่ในศาลเจ้า
ทวงไม่ได้เขาทำยังไงคุณผู้ชมไปดูเลยครับ
นี่นะฮะเป็นภาพวงจรปิดเห็นแล้วนะฮะมีพระสงฆ์รูปหนึ่ง
เดินมาแล้วทำทีเป็นไปนั่งคุยกับศรีกาคนหนึ่ง
เป็นผู้หญิงอายุสัก๓๐๔๐ปีนั่งอยู่ที่โต๊ะกลางสารา
ของสารเจ้าทองแดงตำบลมาบไผ่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
พระสงฆ์เนี่ยอายุสักประมาณหกสิบนะฮะไปนั่งคุยโต๊ะเดียวกัน
คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็มีคนขับรถมาด้วย
สักพักหนึ่งภาพนี้เกิดขึ้นครับ จิกผมเขย่าหัวอย่างนี้เลยนี่นี่นี่นี่โอ้ย เนี่ยฮะ

พระครับโอ้ยไปจับเขย่าหัวเขาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอย่างแรงมาก

นะฮะสุดท้ายเนี่ยนะพระก็จะเดินไปหยิบกุญแจรถที่อยู่
กระเป๋าสะพายของผู้หญิงแล้วก็ขับรถออกไปแต่พอออกไปสักพักหนึ่ง
กลับเข้ามาใหม่ครับกลับมาแล้วเรียกผู้หญิงให้ไปขึ้นรถแล้วก็ไปด้วยกัน
ภาพเขาจับได้ขณะที่กำลังขับรถมารับผู้หญิงแล้วก็ออกไปนะฮะ
แล้วก็ให้ผู้หญิงนั้นขับแล้วพระได้นั่งที่เบาะด้านหลังแล้วขับออกไปอย่างรวดเร็วนะฮะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่สารเจ้าทองแดงสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้น
กับทางด้านของนายสมพงศ์ซึ่งเป็นคนดูแลสารเจ้าบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
เท่าที่ฟังการพูดคุยเนี่ยตอนแรกเหมือนเป็นคู่รักทะเลาะกัน
แต่ไปมามันไม่ใช่มันกลายเป็นเรื่องทวงหนี้นะครับ
คือเหมือนเขาก็หาว่าคนที่มาด้วยกับพระ เหมือนกับคุยกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรกันอะไรประมาณเนี้ยครับ
แต่ผู้หญิงเขาก็บอกว่าหนูไม่ได้เป็นอย่างนั้นอะไรประมาณเนี้ยครับคือเขาก็พูดนะ
คือผู้หญิงเขาพูดดีมากคือถ้าหน้าที่การงานเขาดีเขาก็พูดดีอะแต่คือพระ
คำว่าพระคือเขาฟิลขาดเนอะเขาก็พูดแบบเต็มที่ของเขาอะ

ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยครับแต่ผมคิดว่า มัน ถ้าไม่ใช่เรื่องชู้สาวคงไม่มีอาการขนาดนี้ครับ

อันนี้คนดูแลบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของชู้สาวพ่วงไปด้วย
เพราะว่าตอนที่ได้ยินเนี่ยผู้หญิงพูดเหมือนพระบอกว่าทำไมผู้หญิงไปคุยกับคนขับรถเขาอะไรประมาณนี้
ยุ่งเกี่ยวอะไรกันแล้วพระแบบไม่พอใจอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะฮะ
จากนั้นทีมข่าวก็ไปที่อำเภอพนัฐนิคมคุณผู้ชมนะฮะ
มีข้อมูลว่าชายที่มากับพระเนี่ยมีบ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลกุฎโง้อำเภอพนัฐนิคม
ก็ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายอดุลก็เลยไปหา
เจ้าตัวอ้างว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยพระชวนไปตามหาผู้หญิงในคลิปนี่แหละ
ที่บอกว่าเอารถเก๋งมาจำนำไว้กับพระราคาหลักแสนบาท
แล้วผู้หญิงไม่ยอมส่งดอกเบี้ยรวมเงินต้นนะฮะ

จำนำกับพระนะพระก็เลยโมโหออกไปตามหาผู้หญิงเพราะเงินก็ไม่ให้นะฮะ
เงินที่ให้ไปจำนำรถเนี่ยพระเขาได้มาจากที่อื่นนะฮะ
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องชู้สาว
ทีมข่าวพยายามถามพระที่ไปอยู่ที่วัดไหนชื่ออะไรนะฮะ
นายอดุลไม่ยอมบอกบอกแต่เพียงว่าพระที่อยู่ในคลิปนั้นเป็นเจ้าอาวาสวัดหนึ่งในพื้นที่ของพนัสนิคมนี่แหละครับ
นี่เขาเข้าใจผิดเองอะมั้ง เขาทำไมเหมือนกับว่าพระเนี่ยพยายามตามให้ผู้หญิงกลับไปด้วยครับ ก็รถของจะเอารถจะยึดรถมันอะ เขาจะยึดรถคันนั้นอะ ก็ต้องให้เขาไปเคลียร์ตังค์ใช่ไหม
อันนี้ยืนยันว่าเป็นเรื่องของรถนะครับ

ถือว่าไม่สามารถทำได้เพราะผิดพระธรรมวินัย

ย้ำว่าพระไม่สามารถรับจำนำรถ

จิกหัวก็ไม่ได้นะคะ ศรีกานะครับ
โอ้ยอาบัติไปแล้วมั้งคะนั่นเอ้า